และเพื่อไทยประชาธิปัตย์จับมือสู้คอสชปู่พิชัย
ขอชวนนำทัพสองพักรุมถล่มยื้อเลือกตั้ง

นะฮะการเมืองหลังปีใหม่ก็น่าจะร้อนแรง
อยู่ที่เรื่องของการที่มีการขยายเวลา
ดำเนินงานด้านธุรการของภาคการเมือง
ตามกฎหมายลูกพักการเมืองเขา
นะครับรวมถึงท่าทีของนายยกรัฐมนตรีต่อเรื่องของการเลือกตั้ง

แมพต่างก็ต้องจับตามองกันต่อไปนะฮะ

หลายเรื่องทำให้รัฐบาลหลังจากนี้นะคะ
ก็จะต้องทำงานหนักมากขึ้นเพราะมีคนจับตามองมากขึ้น

ก่อนปีใหม่พลเอกเปรมตินสุรานนท์
ก็เตือนนายกรัฐมนตรีเรื่องของกองหนุนที่หมดไปแล้ว

ทีนี้ปีใหม่จะต้องทำอย่างไร
กองหนุนถ้าใช้หมดไปแล้วก็ต้องเอาอะไรสู้กัน

ทีนี้หลายฝ่ายออกมาแสดงความคิดเห็นในหลายเรื่องพร้อมกันนะคะ
แล้วก็มองภาพรวมบอกว่าตอนนี้ถึงทางแยกแล้วนะคะ
คนที่แสดงความคิดเห็นก็คือรองหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย
ว่าตอนนี้ถึงทางแยกสำคัญแล้ว
สำหรับผลเอกประยุทธ์จันโอชาต้องเลือกเอาเอง
ว่าจะเดินทางไหนมีให้เลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา
และยิ่งกว่านั้นไม่ใช่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
ตามความคิดของคุณสาธิตเขา
ให้เลือกเลยว่าจะไปสวรรค์หรือจะไปนรก
เขาก็พูดตรงพูดตรงมาแบบนี้เลยนะ นะคะแต่ไม่รู้ว่า
ซ้ายนี่จะไปนรกหรือสวรรค์นะอันนี้ไม่ทราบนะ
นายสาธิตปิตุเตชะรองหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย
บอกว่าเวลาที่เหลืออยู่อีกประมาณหนึ่งปีเนี่ย

ที่รัฐบาลคอสชจะต้องเป็นผู้เลือกเอาเอง
ว่าจะไปทางนรกหรือว่าจะไปสวรรค์
หากเลือกที่จะรักษาคำพูดไปสู่การเลือกตั้งที่มีคุณภาพ

โดยให้ประชาชนเป็นคนตัดสินใจเลือกนายกและรัฐบาลด้วยตัวเอง
ก็จะเป็นเส้นทางที่จะไปสู่สวรรค์
บอกเป็นเส้นทางสู่สวรรค์เป็นเส้นทางที่ถูกต้อง
ใช่จะไม่มีปัญหาต่อตัวนายกรัฐมนตรีก็คือผลเอกประยุทธ์เอง
แต่ถ้าหาข้ออ้างเพื่อสืบทอดอำนาจ
จะเป็นนายกต่อไปโดยไม่สนใจว่าประชาชนทั้งประเทศกำลังเดือดร้อน
กับปัญหาเรื่องของปากท้องเรื่องของเศรษฐกิจ
ขอเตือนไว้ล่วงหน้าเลยว่าเส้นทางนี้จะเป็นเส้นทางไปสู่นรก
ที่จะทำให้พลเอกประยุทธ์ไม่มีความสุขกับชีวิตที่เหลืออยู่

เมื่อลงจากอำนาจแล้วย่อมไม่มีใครคาดเดาสถานการณ์ได้

มีบทเรียนให้เห็นมาแล้วว่าจุดจบมักไม่สวยงาม
เพราะการออกมาขู่ว่าหากมีสถานการณ์ไม่สงบ
ไม่มีการเลือกตั้งอาจไม่สามารถเลือกตั้งได้
ตนถือว่าเป็นความพยายามที่จะบิดเบือนสถานการณ์
เพราะประเทศในวันนี้ไม่มีปัญหาแบบนั้นต่อไปแล้ว
คือพูดเลยบอกว่าเป็นข้ออ้างที่ผู้พูดหวังผลอะไร
ยังไม่แน่ใจยากจะคาดเดา
บอกว่าตอนนี้ตอนนี้เรื่องราวซึ่งเกิดขึ้นในเรื่องของการเมือง

ซึ่งคำพูดนี้ไปสอดคล้องกับนายนัทธวุฒิใสเกลือแก่นำนปช.
ก็คงไม่มีเหตุอะไรที่จะต้องเผชิญหน้ากัน
ระหว่างผู้มีอำนาจกับฝ่ายที่เห็นต่าง
ดังนั้นการเมืองในปีนี้ปีหกสิบเอ็ด
ถ้าหากไม่ใช่ผู้มีอำนาจ
ก็คงต้องตอบคำถามกับสังคมด้วยค่ะ ครับ
ไปดูความคิดความเห็นของ
ผู้ที่อยู่ในแวดวงการเมืองมานานนะฮะ
นั่นก็คือปู่พิชัยนะครับนายพิชัยรัฐกุล

ไม่มั่นใจว่าจะมีการเลือกตั้งในปี สองพันห้าร้อย
ก่อนหน้านี้มีข่าวลือว่าพักประชาธิปัตย
จับมือกับทหารจัดตั้งรัฐบาล

วันนี้ตนก็อายุมากแล้วคงไม่มีโอกาสได้เห็นประชาธิปไตยที่แท้จริงอีกต่อไป

ดูจากการเขียนรัฐธรรมนูลหน้าตาออกมาอย่างนี้
ดูเหมือนผู้มีอำนาจยังต้องการเป็นรัฐบาลต่อไป
เรื่องของกำลังหนุนจากสวสองร้อยห้าสิบคนนะครับ
ดังนั้นจึงไม่มีทางอื่นที่พักการเมืองจะต่อสู้ได้
นอกจากพักใหญ่ทั้งประชาธิปัตย์
และเพื่อไทยต้องหันหน้ามาจับมือกัน
ก็เคยแสดงความคิดความเห็นเรื่องแบบนี้มาก่อนหน้านี้แล้ว

จับมือสองพักใหญ่ไปสู้กับพักทหาร
เป็นคนแรกเลยที่แสดงความคิดเห็นแบบนี้

อยากให้นายชวนหลีกภัยประธานสภาที่ปรึกษาพักประชาธิปัตย์
หวนนำทัพประชาธิปัตย์ในการสู้ศึกอีกครั้งหนึ่ง
อันนี้ก็เป็นความคิดความเห็นของปู่พิชัย
ส่วนอีกหนึ่งท่านนะคะนายนิกรจำนง

ว่าการเลือกตั้งจะเกิดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนปีนี้
แต่ที่พักการเมืองกลัวก็คือกลัวว่าจะเลือกตั้งเกิดขึ้นเร็วกว่านั้น
เพราะจะทำให้พักการเมืองดำเนินการตามที่กฎหมายลูก
ด้วยพักการเมืองกำหนดไว้ไม่ทัน
ขอให้จับตากฎหมายลูกสองฉบับที่เหลืออยู่
ซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาของสนชนะคะ
ฉบับแรกกฎหมายลูกว่าด้วยการเลือกตั้งสอสอ
และอีกหนึ่งฉบับก็คือกฎหมายลูกว่าด้วยการได้มาซึ่งสวค่ะ
ซึ่งคุณนิกรก็เชื่อมั่นเบื้องต้นว่าพฤศจิกายนนี้แน่เลยมีการเลือกตั้ง